เรียนของสายปาดสายมุดนะครับ
ครั้งนี้เขาบอกว่าบทเรียนยังไม่หนักเท่าไหร่นะ
ทำไมเบิร์ตใจร้ายจังบอกแค่นี้ยังไม่หนักอีกเหรอ?
จังหวะเนี้ยพี่เบิร์ต โอ้โห
คือดีไม่ซุกเข้าไปในซุ้มล้อ

และที่บอกว่ายังไม่หนักอีกเหรอคือชาวเน็ตเขาบอกว่า
ที่บอกว่ายังไม่หนักสำหรับบทเรียนนี้ก็คือไม่ดีที่ไม่มีรถทับ
ไม่มีรถทับยังลุกขึ้นมาได้เห็นไหม
แล้วมันเอาไม่อยู่มุดซ้ายไปขวา นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
รถคันหลังที่เขาขับตามมาเนี่ยคลิปนี้เอามาโพสต์
ระบุว่าเกิดขึ้นถนนพระรามสองช่วงสายวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
เตือนเลยนะคนใช้รถใช้ถนนด้วยว่าถนนเส้นนี้เขากำลังก่อสร้าง
ที่เขาเรียกถนนเจ็ดชั่วโคตรก็คือก่อสร้างนาน
นะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเนี่ยแล้วมันจะมีรถใหญ่
รถที่เขาก่อสร้างจอดอยู่ไงคุณผู้ชมฮะ
ก็ใช้ความระมัดระวังหน่อยครับ